และล่าสุดนะคะตรงบริเวณใกล้กับสตูดิโอของเราเลย
เส้นถนนวิภาวดีรังสิตเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารค่ะ
ซึ่งเป็นอาคารที่อยู่ใกล้ๆกับกระทรวงพลังงาน ใช่
ตรงนี้นี่คุณผู้ชมควันเนี่ยพวยพุ่งแล้วมีคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์จ
จริงเนี่ยหลายคนน่าจะเห็นผ่านทางออนไลน์กันแล้วนะคะ
เพราะมีการไลฟ์เฟซบุ๊คกันบ้างมีการถ่ายคลิปลงโลกออนไลน์
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปตอนเกิดไฟไหม้กันหน่อยค่ะ
ค่ะ

เอาตรงนะคะคนที่อยู่โดยรอบบริเวณ
ไม่ว่าจะใกล้จะไกลทุกคนกลัวกันหมด

แล้วเห็นภาพแบบนี้มันดูน่ากลัวจริง

เพิ่งเกิดขึ้นสักช่วงประมาณเที่ยงครึ่งที่ผ่านมา
จุดที่เกิดเพลิงไหม้อยู่ที่ชั้นสาม
เป็นอาคารปฏิบัติงานของบริษัทปตทนะคะ
สำรวจและผลิตปิโตเรียมจำกัดมหาชนค่ะ
ซึ่งเอาจริงแล้วตอนนั้นนะคะที่เกิดเหตุ
มีรถดับเพลิงที่ไปถึงที่เกิดเหตุจำนวนหลายคัน
และล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถที่จะควบคุมเพลิงได้แล้วนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วด้วย

ตอนนี้มีการรอระหว่างการระบายน้ำแล้วก็ควันในพื้นที่นะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดการณ์แบบนี้นะคะว่า
อาจจะเกิดจากการทำงานของช่างในการดูแลระบบค่ะ
ซึ่งพื้นที่ต้นเพลิงมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการปรับปรุง
ตอนนี้เบื้องต้นนะคะเขามีรายงานนะคะว่ามีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็นแม่บ้านที่ทำงานอยู่ภายในอาคาร
สำลักควันไฟก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
ความคืบหน้าล่าสุดเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทางด้านของรองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพ
คุณสุรเดชอำนวยสารนะคะก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า
เบื้องต้นจากการสำรวจเหตุเกิดเนี่ยบริเวณชั้น สามสิบสาม อย่างที่บอกไป
ซึ่งจุดที่ไหม้มันเป็นการไหม้กองเศษวัสดุก่อสร้าง
พื้นที่เนี่ยเสียหายไปประมาณสองตารางเมตร
ผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะเป็นแม่บ้านอย่างที่บอก

คนที่มีลักษณะเหมือนมีอาการเหนื่อยหอบจากอาการตกใจ
แล้วก็เรื่องของโครงสร้างอาคารเนี่ยหลายคนก็กังวลใจ

เพราะอย่าลืมว่าอาคารนี้มีความสูงพอสมควรเลยทีเดียว
ซึ่งนะคะก็มีการเปิดเผยออกมาว่าโครงสร้างของอาคารนั้นไม่ได้รับผลกระทบ
และยืนยันด้วยค่ะว่าระบบการรักษาความปลอดภัยของอาคารแห่งนี้ดีที่สุดในประเทศ
เขามีการซ้อมแผนอคีภัยร่วมกับสำนักการป้องกัน
และบรรเทาสาธารณภัยนะคะกรุงเทพมหานครตลอดเวลาแบบต่อเนื่อง
ส่วนระบบนะคะดับเพลิงอัตโนมัติของอาคารไม่ทำงาน
เนื่องจากความร้อนมันไม่ถึงในระดับนั้น
สาเหตุของเพลิงไหม้ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะของสนบางซื่อ
ก็มีการเชิญตัวคนงานก่อสร้างที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ไปสอบสวนหาสาเหตุแล้วนะคะ

เดี๋ยวก็คงจะต้องมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นล่าสุดเลยนะคะ